เขื่อนขุนด่านนั้นสูงมากนะครับแล้วถือว่าเป็นเขื่อนใหญ่เขื่อนหนึ่งเลยคุณผู้ชม

มีคนไปปีนเล่นจริงไปดูสิครับ

ที่เห็นกำลังเดินลงมาเมื่อกี้หลังจากปีนขึ้นไป ตกลงมาครับคุณผู้ชมฮะ
มาก แล้วนี่คือปีนไปยังไม่ถึงครึ่งเลย สูง
แต่ก็สูงมากอยู่ดีนะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ทำไมทำแบบนี้อะ เนี่ยครับแล้วระหว่างปีนขึ้นไป
เขาปรบมือด้วยนะพี่เขาถ่ายคลิปเอาไว้
ร้องตะโกนบอกบ้าไปแล้วใช่ครับพี่บ้าไปแล้วที่พี่ทำแบบนี้
พอตกลงมาหัวแตกคุณผู้ชม
แผลถลอกเต็มตัวไปหมดเหตุเกิดเมื่อวานนี้ตอนเย็น
นะครับต่อมาทีมข่าวไปคุยกับนายพิเชษบุญขุน
เจ้าของคลิปเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ขับรถเล่น
อยู่แถวหน้าเขื่อนนะครับสังเกตเห็นอะไรนะนั่นคนหรือเปล่า

นะครับก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไม่คิดว่า
คนที่ปีนอยู่จะตกลงมาครับเขาก็รีบไปถามอาการเบื้องต้น
บอกว่าเมาถ้าไม่เมาคงไม่ขึ้นไป
เออรู้ตัวคนที่ตกลงมานะครับ
บอกแบบนี้เขาเลยต้องแจ้งกู้ชีพ
มูลนิธิร่วมกับตันยูพาตัวส่งโรงพยาบาลนครนายกครับ

ก็มีคนปีนเข้าไปบนสรรเขื่อนเลยนะ
แล้วพลาดท่าตกลงมาเสียชีวิต
อย่าไปทำนะอย่าไปเสี่ยงแบบนี้นะ
นะครับ นี่แหละครับเขื่อนขุนด่านปราการชนครับ

สูง เก้าสิบสาม เมตรนะนั่นน่ะ เออ โอ้